แต่ว่าไม่ได้ขึ้นรถเมย์มาประมาณยี่สิบปีแล้ว

และเป็นรถเมย์แปดบาทตลอดสาย

พอขึ้นไปค่ะถามกระเป๋ารถเมย์ว่า

ถามไปสองครั้งกระเป๋าไม่ตอบนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วเกิดการโต้เถียงกันขึ้นมา

ผู้ชายคนนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
ถูกปัดมือถือตกด้วยเป็นคลิปสั้นๆให้คุณผู้ชมดูค่ะ ก็ผมไม่เคยขึ้นไง เนี่ยฮะ อืม ก็ผมไม่เคยขึ้นไง เป็นช่วงที่โต้เถียงกันเสร็จ
แล้วแล้วก็เนี่ยค่ะปัดตกไปเลย

ปอเขาคิดตามระยะทางเนี่ยต่อประมาณวันละสองร้อยรอบอะค่ะ

คือผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นวันพุธที่ผ่านมา ผมขึ้นรถเมล์สาย สองศูนย์ห้า ครับ ตอนนั้นมีผู้โดยสารเต็มคันหมดเลย ได้ขึ้นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี
เพราะปกติขับรถส่วนตัวไม่รู้จริงว่าค่ารถเมย์เท่าไหร่
ก็เลยถามไปด้วยน้ำเสียงปกติเขายืนยันว่าเขาถามปกติเท่าไหร่ครับ
ถามไปสองครั้งกระเป๋ารถเมย์ไม่ตอบจ้องหน้าแล้วก็สายหัว
ตัวเองก็เลยอ้าวซวยแล้วตัดสินใจยื่นเหรียญสิบบาทให้
เพราะคิดว่าไม่น่าเกินสิบบาทแน่นอนเลย
แต่จริงแล้วเขามีเงินเยอะนะเขาบอกเขาถือเงินมาเยอะเลยเป็นเหรียญเนี่ย
กะจะเอาให้แบบไม่ต้องทอนแต่แบบมาแบบนี้เขาก็เลยให้สิบบาทแล้วกัน
กระเป๋าทอนมาให้สองบาทแต่เรื่องไม่จบกระเป๋ารถเมย์เดินเลยเข้าไปแล้วนะ
แล้วตะโกนถามผู้โดยสารคนอื่นว่า มีใครอีกไหมยังไม่รู้ว่าค่ารถเมล์มันกี่บาท
บอกแบบนี้ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วยังมาต้องยังต้องมาตอบคำถามแบบนี้อีก
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันซึ่งเขาก็อธิบายให้ฟังว่าปกติผมขับรถนะ
อธิบายให้ฟังผมไม่ขึ้นในรอบยี่สิบปีเลย
กระเป๋ารถเมย์ยืนยันว่า คุณไม่เคยติดตามข่าวสารเหรอ
ไม่เคยรู้ไม่เคยดูข่าวหรอกว่าค่ารถเมย์มันกี่บาท

หลังเหตุการณ์นี้ค่ะร้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
กรมการขนส่งทางบกจะเรียกกระเป๋ารถเมย์รายนี้สอบสวนพรุ่งนี้ค่ะ

ดิฉันไม่กล้าถามแล้วต่อไปนี้กลัว

เดี๋ยวฉันให้แบงค์เลยเดี๋ยวทอนมาแล้วกัน
ก็แค่ตอบว่าแปดบาทก็จบแล้วอะ